ตำรวจสมุทรปราการกำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
แชทลวงหนุ่มคลังสินค้าไปฆ่าโหดฝังดินกลางป่าร้างที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่ามีคดียาเสพติดอยู่มากมายหลายคดี
ส่วนปมสังหารนั้นมาจากเรื่องหึงหวงครับเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
จากคดีคนหายกลายเป็นคดีฆาตกรรมเมื่อนางซิริญญาคองรอดเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรบางเสาธง
จังหวัดสมุทรประการ ว่านายชัยประสิทธิ์บุญเลิศหรือตั้มผู้เป็นสามี หายตัวไปปริศนาตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังตำรวจลงพื้นที่สืบสวนพบว่าเขาถูกฆาตกรรมเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยม
โดยคนร้ายนำศพไปฝังดินกลางป่า
การค้นหาศพนายชัยประสิทธิ์คือนางสาวแปรทิพย์โลกรักเพราะตำรวจได้นำโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปตรวจสอบ
พบหลักฐานว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยประสิทธิ์แชทเฟซบุ๊คพูดคุยกับนางสาวแปรทิพย์
หลังถูกสอบสวนเธอสารภาพว่าคดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุถึงแปดคน
ก่อนหน้านี้เธอและนายชัยประสิทธิ์ทำงานที่บริษัทเดียวกันได้คบหากัน
แต่หลังทราบว่าผู้ตายมีครอบครัวแล้วจึงแยกทางกันและลาออกจากงาน
กระทั่งมารู้จักและคบหากับนายสมศักดิ์เล็ดลอดหรือโอ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายชัยประสิทธิ์ทักแชทเฟซบุ๊กมาหานางสาวแปดทิพย์
ขณะนั้นมือถืออยู่กับนายโอแฟนนุ่มคนใหม่ทำให้นายโอไม่พอใจ
จึงสวมรอยพูดคุยและนัดหมายนายชัยประสิทธิ์ให้มาหาที่บ้าน โดยที่ไม่ทันรู้ตัวเลยว่า
กำลังถูกหลอกไปฆ่า ทันทีที่นายชัยประสิทธิ์เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
เพื่อเข้าไปหานางสาวแปรทิพย์นายโอซึ่งรออยู่แล้ว
ได้เข้ามาทำร้ายจนนายชัยประสิทธิ์กระอักเลือดและเอ่ยปากร้องขอชีวิต
จากนั้นนายโอได้เรียกเพื่อนให้มาห่อร่างนายชัยประสิทธิ์
ไปทิ้งในซอยวัดบัวโรยพร้อมกับรถจักรยานยนต์
แต่เมื่อทราบข่าวว่าตำรวจพบรถจักรยานยนต์ที่นำไปทิ้งแล้ว
เกิดกลัวความผิดนายโอจึงให้เพื่อนนำร่างผู้ตาย
ย้ายไปฝังที่ป่าในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เตะไม่นานแต่หนักทุกหนักทุกดอกหนักทุก
คือเตะไม่กี่ทีค่ะแต่เขาด้วยความที่เขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
พี่ตั้มเขาทนไม่ไหว เขาโรคเป็นโรคอะไร
ไม่รู้ค่ะเขาพูดว่าเขาผ่าท้องมาแล้วเขาก็ออกไปข้างนอก
ให้ในเป้มามัดมัดพี่ตั้มไว้เพื่อไม่ให้พี่ตั้มหนีออกไป
ด้านนายมานพบุญเลิศเปิดใจหลังต้องสูญเสียลูกชาย
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโหดร้ายเกินไปเพราะชนวนเหตุไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่นายโอกลับทำร้ายกันอย่างไม่ปรานีจึงอยากให้ดำเนินคดีผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
ด้านภรรยาของผู้ตายเผยว่าวันแรกที่เห็นแชทสามีคุยกับนางสาวแปรทิพย์
ยอมรับว่ารู้สึกโกรธที่สามีปล่อยให้เลี้ยงลูกน้อยวัยสามเดือนเพียงลำพัง
แต่เมื่อเห็นสภาพศพเธอถึงกับร้องไห้โฮ
เพราะรู้สึกสงสารสามีที่ถูกทำร้ายอย่างหนักถึงขั้นเสียชีวิต
วันแรกที่เราเห็นแชทนะคะแชทที่คุยกันกับ คนชื่อปาเนี่ย
แค้นว่าทำไมถึงต้องหนีเราไปแบบนี้เพราะว่า อาแชทมันเหมือนแบบว่าจะพากันหนีอย่างเงี้ยค่ะ
หนูแบบแค้นเราแบบปล่อยให้เราทิ้งลูกทิ้งเราเลี้ยงลูกไว้อย่างนี้สองคนเหรอ
พอสุดท้ายวันที่สามมันรู้ เราสงสารเขามากกว่า
เพราะว่าเขาน่าจะโดน โดนตีแบบ จนร้องขอชีวิตเหมือนที่พี่บอกอะพี่ มัน
มันร้องไม่ออกพี่ มันร้องไม่ออกจริงคือแค้น
มันร้องทุกวันแล้วหนูแต่แค้นมากกว่า

มาจากความหึงหวงเรื่องชู้สาวจากแชทเฟซบุ๊ก
ขณะนี้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมดแปดคน
ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วห้าคน
เร่งติดตามตัวผู้ต้องหาอีกสามคนที่ยังหลบหนี
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
โดยเฉพาะนายโอมือฆ่าหัวหน้าทีมที่ยังหลบหนีอยู่

เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่มานานเกือบสิบปี

และมักจะพกอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลา
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน